นี่อย่างความรักสำหรับผู้ชายแบบก็อตคือยังไงครับ
นี่อย่างความรักสำหรับผู้ชายแบบก็อตคือยังไงครับ

ผมว่าความรักไม่ควรเป็นการตกหลุม

แต่ควรเป็นการก้าวขึ้นสู่ความรัก
ลองคิดสภาพการขุดหลุมสักหลุมหนึ่งไว้

ลำบากแน่
แล้วพออีกคนนึงพยายามจะขึ้นไปหาไปหาอากาศที่ดีกว่า
เราก็ดึงขาเขาไว้ทำไมไปอยู่กับฉัน

ที่ตัดสินใจจะอยู่ร่วมที่เดียวกัน
โตไปด้วยกัน ออกกิ่งไปด้วยกัน

มันจะไม่สนใจเรื่องของความสมมุติ
ว่าจะต้องสามีจะต้องแฟนหรืออะไร

มันไม่สนใจ ใครจะสมมุติไปก็สมมุติแล้วแต่ อืมอืม

พอผมก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ไปแล้ว
ผมก็เลยแบบฉันรักคนนี้
ฉันไม่สนใจว่าคนอื่นจะสมมุติฉันยังไง
อืม อืม แค่นั้น

ไม่ใช่ไม่เชื่อครับผมแค่รู้สึกว่า
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าพอมันพ้นเรื่อง

อะ

แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นสำหรับผม

คุณเชื่อในรักเดียวใจเดียวไหม

ไม่ได้หมายความว่าให้รักกับคนอื่นไม่ได้นะ

เพราะไม่งั้นชีวิตมันจะเป็นชนักติดหลังอะ

องค์ประกอบของความรักสำหรับเราคืออะไรบ้าง
ฟังจริง ๆ ในสิ่งที่เขาพูด

วิพากษ์หรือตัดสินหรือชี้ว่า

แล้วมันทำให้ชีวิตทั้งคู่ไม่มีความสุข

เป็นครับเราทุกคนมีส่วนผสม

ผมโชคดีที่เขาเข้าใจธรรมชาติของผม

ผมมีกิจกรรมที่ต้องทำเยอะมาก

แล้วเดี๋ยวจะไปล่าเริงที่ไหนจะไปแรดที่ไหนแล้วแต่

โปรดติดตามตอนต่อไป